ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อไปดูเหตุการณ์ผู้
ที่อยู่ตรงนั้นรวมทั้งต่างชาติที่ไปเที่ยวไปซื้อของเอา
โคมแฝกตีหัวคุณคุ้มครั่งคนนี้เลือดอาบนอนอยู่ที่พื้นเลยนะ
คนคุ้มครั่งเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปีแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยกู้ภัยต้องไปช่วยเขาก่อน
เป็นกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาไปปฐมพยาบาล
คนเจ็บแต่คนเจ็บเป็นผู้ก่อเหตุนะนะครับอยู่ในร้านสะดวกซื้อสาขาจอมเทียนที่หนองปลือชนบุรีครับ
นะฮะแล้วก็ตำรวจภูทรเมืองพัทยาก็เข้าไปตรวจสอบระงับเหตุด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุและที่เป็นคนเจ็บด้วยก็คือนายนบอนันต์คำสิทธิ์อายุห้าสิบสามปี
โดนของแข็งตีที่หัวเลือดอาบเลยนะฮะหลังจากถูกกลุ่มคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์ไปช่วยนะฮะช่วยเหลือผู้หญิง
ซึ่งเป็นพนักงานเอาไว้จากผู้ก่อเหตุนะครับเบื้องต้นก็มีการประถมพยาบาลไปแล้ว
แล้วก็มีการนำตัวน้องผู้หญิงคนนั้นส่งโรงพยาบาลด้วย นะฮะ
ทีนี้เนี่ยพนักงานที่เป็นผู้บาดเจ็บซึ่งถูกผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีดจี้คอมีคนเจ็บสองรายคือนางสาวสะสิชนเป็นพนักงานของร้าน
ถูกแทงที่ต้นคอแผลค่อนข้างลึกอาการสาหัสครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีหนึ่งคนคือนายสุรพลที่เข้าไปช่วย
ก็มีบาดแผลที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ทำร้ายกับผู้ก่อเหตุ
ค่ะ นะฟกช้ำตามใบหน้าร่างกายนะก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลในร้านข้าวของกระจัดกระจายครับเพราะมีการต่อสู้แล้วก็มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยไปถามวินที่เป็นพลเมืองดีที่เป็นหนึ่งคนที่เข้าไปช่วย

ก่อนเกิดเหตุเขาไม่รู้นะว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่จังหวะนั้นเห็นพนักงานโดนทำร้ายคือเอามีดจี้คอ
เขากับคนที่อยู่ตรงนั้นต้องรีบเข้าไปช่วย
คว้าไม้คมแฝกไปตีหัวผู้ก่อเหตุเลย

ไม่ได้ทรัพย์สินไปใช่ไหมลุง ไม่ได้ไม่ได้ ชุลมุนตีกัน
เขามาช่วยเขาตี ตีเสร็จปุ๊บว่า อืม

มันผมล้มมันจะแทงผมอีก
ผมก็แล้วมีเพื่อนผมคนที่เจ็บอะนะไปหาหมอ
เขามาช่วยกระทืบผมกระทืบเสร็จแล้วก็เตะ

ไม่ได้อะไรครับไม่ได้อะไรเตะมีดออกจากมือมัน
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเขาเป็นอะไรมา
เขามีอาการทางจิตหรือเปล่าหรือเขาไปหลอนจากอะไรมา
ถึงได้มาก่อเหตุแบบนี้ก็คงต้องรอให้เขาอาการดีขึ้น
แล้วก็สอบสวนแต่ว่ายังคงพูดจาวนไปวนมา